ผู้ชมครับที่เพชรบูรณ์เนี่ยทุกวันเสาร์นะฮะจะมีตลาดนัดถนนคนเดินไทยหล่ม

แต่วันเสาร์ที่ผ่านมามีรถคันหนึ่งเนี่ยขับฝ่าเข้ามาในตลาดเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เมาอะไรวะเนี่ย
ที่ผ่านมานะฮะคือทุกวันเสาร์เทศบาลหล่มศักดิ์จะปิดถนนตรงนี้เป็นตลาดนัดถนนคนเดินไทยหล่ม
นี่ฮะแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยพอขับฝ่าเข้ามาเขาก็แจ้งตำรวจ
ตำรวจมาถึงเจอผู้ชายคนหนึ่งลักษณะท่าทางเหมือนกับจะเมา
แล้วอันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะฮะบอกว่าได้ยินเสียงเขาอ้างกับตำรวจ
บอกว่ารู้จักกับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์นี่อันนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงแบบนี้นะที่เขาพูดในคลิปนะฮะ
แต่เจ้าตัวไม่ได้พูดนะฮะสพลมศักดิ์ก็มาคุมตัวไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มครึ่งเสาร์ที่ผ่านมา ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์เนี่ยขับฝ่ามาในตลาดนัดถนนคนเดินไปคุมตัวผู้ชายคนนี้อายุ สี่สิบแปด ปี
นี่ฮะ คือจากการสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่าเขาป่วยแล้วกินยาเข้าไปแล้วก็ง่วงแล้วก็เบลอ
ก็เลยขับรถเข้ามาซึ่งมารู้สึกตัวอีกทีก็คือ
รถมันจอดกลางถนนคนเดินแล้ว
นี่ฮะแต่สพลมศักดิ์ก็เลยคุมตัวไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายแล้วไม่พบอาการผิดปกติ
หรือว่าเสพยาเสพติดหรือว่าดื่มเหล้าอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นมีร้านค้าเสียหายไปห้าร้าน
มูลค่าความเสียหายประมาณสองหมื่นบาทนะฮะ
ซึ่งทางญาติญาติแล้วก็ตัวของคนขับรถเข้ามาเขาก็เจรจากันหมดแล้ว
ตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายเปรียบเทียบปรับไปเรียบร้อยนะครับ
ทีมข่าวของเราที่เพชรบูรณ์ก็ถามท่านผู้ว่าไปว่า

ท่านผู้ว่าบอกไม่รู้จักนะฮะ อ่า ค่ะ
แต่อันนี้ที่ที่ในคลิปแล้วจะมีเสียงพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกนะ
ว่าผู้ชายคนนี้อ้างว่ารู้จักกับผู้ว่า
แต่ตัวเขาเนี่ยเราไม่ได้เห็นไม่ได้ยินว่าเขาพูดหรือเปล่า นะคะ